คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยค่ะแชร์กันเอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะเตือนภัยเรื่องของพยาบาลปลอมคือเขาเป็นสาวประเภทสองแล้วเขาก็ทำโปรไฟล์ให้ดูดีแล้วก็สมัครไปนะคะไปรับงานรับส่งผู้ป่วยในรถบริการรับส่งผู้ป่วยรถพยาบาลนะคะ คือรถพยาบาลเนี่ยเขาต้องมีพยาบาลประจำรถ ใช่แต่เขาอ้างตัวว่า

สุพัฒน์คือเป็นสาวประเภทสอง ทีมข่าวของเราเลยไปคุยกับเจ้าของเรื่อง ที่เขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะอืม เออ
นายธนากรคงคาค่ะเขาเป็นเจ้าของเรื่องแล้วก็เป็นคนขับรถพยาบาลเขาเล่าว่าวันเกิดเหตุคือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ว่าจ้างนายดลยรัตน์ซึ่งเป็นสาวประเภท
ให้มาทำหน้าที่ประจำรถ ระหว่างเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรายหนึ่งกลับบ้านเกิดที่จังหวัดชัยภูมิแล้วสังเกตเห็นพฤติกรรมว่าดูไม่ใช่พยาบาลวิชาชีพจริงๆอะมันต่างจากคนอื่นๆที่เคยจ้างมาทำงาน ทั้งการใช้เครื่องมือในรถพยาบาลทั้งการดูแลผู้ป่วยทั้งความเอาใจใส่ผู้ป่วยอืม ก็เลยตรวจสอบกับสภาการพยาบาลค่ะ

บุรีส่วนตัวเจ้าของเรื่องคนขับรถพยาบาลที่ว่าจ้างคนนี้ค่ะก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วเหมือนกันที่สภ.เมืองสมุทรสาคร ร้ายจริงๆแสบจริงๆ โอ้โห นี่แล้วถ้า ถ้าเป็นคนที่เขาแบบวินาทีเป็นวินาทีตายแล้วไปเจอพยาบาลคนนี้เข้าทำยังไงเนี่ย ก็มันมีจริงๆนี่ไงมีผู้เสียหายจริงๆอะที่เกิดขึ้นแล้วอะค่ะ ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายธินกรงามสมบัติอายุสี่สิบปีเป็นผู้เสียหายจากเรื่องนี้นะคะนายธินกรบอกว่าเขาพาพ่อที่ครับ
ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพคุณหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้วแหละ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นพาคุณพ่อกลับบ้านดีกว่าที่จังหวัดชัยภูมิ
ก็ติดต่อรถพยาบาลขนส่งผู้ป่วยจากทางโรงพยาบาลนะคะแล้วนายดลยรัตน์คนนี้เป็นพยาบาลประจำรถ ระหว่างทางค่ะนายดลยรัตน์ไม่ได้ดูแลคุณพ่อของนายธินกรอย่างสุดความสามารถ คือไม่ใช่แค่ไม่ดูแลคือนั่งหลับตลอดทางเลยอะ แล้วระหว่างที่จอดพักรถนะคะครับ อืม ตัวนายธินกรบอกว่าสังเกตเห็นว่าเครื่องมือวัดออกซิเจ

ที่สุดตลอดทาง คือเขาตั้งใจว่าตั้งใจจะยื้อชีวิตพ่อ
ว่าอย่างน้อยเนี่ยพ่อก็น่าจะไปเสียชีวิตที่บ้านเกิดที่ชายภูมิ
แต่ปรากฏว่าด้วยความที่พยาบาลปลอมพยาบาลบนรถปลอม
ไม่ดูแลไงถ้าตั้งใจดูแลพ่อให้มากกว่านี้สักนิด
ยื้อชีวิตได้ไม่ใช่พ่อมาเสียชีวิตกลางทางระหว่างทางแบบนี้

ธินกรบอกว่าพอรู้ว่าพยาบาลที่อยู่ในรถเป็นพยาบาลปลอมเนี่ยนะ

ก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้วการตรวจสอบการคัดเลือกพยาบาลที่มาทำหน้าที่ตรงนี้

ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่สพสำรงเหนือค่ะ

ควรจะมีการตรวจสอบตรวจสอบให้ให้มากกว่านี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถพยาบาลเองหรือว่าพยาบาลเองนะครับ
ก็คือเข้ามาทำงานตรงนี้ถูกต้องหรือเปล่า
ก็มีผู้ที่อยู่ในรถพยาบาลในวันนั้นด้วยนะฮะ
ก็คือแฟนสาวของนายธินกรนะครับชื่อว่านางสาวจริยาพรวันนานะครับ
เธอบอกว่าวันนั้นเธอนั่งอยู่บนรถฉุกเฉินอยู่กับพยาบาลปลอมคนนั้นนั่นแหละ

ตลอดทางพยาบาลคนนี้ ไม่ได้มีการดูแลรักษาพ่อของแฟนเลย

แล้วก็ยังนอนหลับมาตลอดทางด้วย
ถึงขั้นที่ว่าเธอน่ะต้องพยายามปลุกให้มาดูชีพจรของผู้ป่วยนะ
เพราะว่าเห็นว่าชีพจรอ่อนลงแต่กลับได้รับคำตอบว่าให้ดูเอง
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่คาดคิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดแบบนี้จากพยาบาลที่อยู่บนรถ
พยาบาลไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะมีแบบว่า ดูดูให้ให้ดูชีพจรพ่อ บอกว่า ชีพจรพ่อดรอปแล้วนะ
ก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าให้จับดูเองเพราะเราก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลเราก็พอทำได้
พอทีนี้บอกว่านอนเถอะนอนเถอะเดี๋ยวพ่อก็เสียแล้วแหละ
แล้วจะพูดแบบนี้ทำไมแกเสียความรู้สึกเหมือนกันก็เลยบอกว่า เออนอนเถอะเดี๋ยวดูพ่อเองก็ได้

เดี๋ยวพ่อก็เสียแล้วนอนไปเถอะไม่ต้องดู

คือพูดตรงนะนี่ถ้าผมอยู่บนรถนะ
ไม่ได้มานั่งคุยกันแน่เนี่ยโอ้โห
เป็นเรื่องของคนที่เป็นมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นพยาบาล
มารับงานพยาบาลนะพยาบาลดีที่เขาตั้งใจทำงานเนี่ยเขามีเยอะนะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่บ้านไสงามหมู่๓
ตะบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ไปที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตบนรถพยาบาลเพราะว่าเจอพยาบาลปลอมนี่แหละนะครับ
ไปเจอนางบุญโฮมงามสมบัติอายุห้าสิบแปดปีก็คือภรรยาของนายจำเริญงามสมบัติ
ผู้เสียชีวิตแม่ของนายธินกรที่มาเล่าให้เราฟังนะครับ
นางบุญโฮมบอกว่าไม่ทราบเรื่องราวของพยาบาลคนนี้เลยนะ
เพราะว่าเดินทางมาล่วงหน้านะครับลูกสะพ้ายนั่งมาในรถฉุกเฉินนะครับ
ล่าสุด เพิ่งมาทราบว่าพยาบาลที่มากับรถฉุกเฉินที่จะมาส่งสามีถึงบ้านเนี่ย
หวังจะให้สามีมาเสียชีวิต ลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่บ้านเป็นพยาบาลปลอม
รู้สึกเสียใจมาก เสียใจมากว่าทำไมมันต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วย
จึงอยากฝากเตือนไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศ ว่าขอให้ตรวจสอบพยาบาลให้ดีว่าเป็นพยาบาลจริงหรือไม่
ฝากทางโรงพยาบาลด้วยให้ดูแลรักษา สอบถามว่าพยาบาลจริงหรือพยาบาลปลอม
ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วทั่วประเทศ หรือทุกๆหนแห่งนี่แหละ

ไม่อยากให้เจอปัญหาแบบพวกเรา
ขนาดนี้พวกเราก็รู้สึกว่าเสียใจ
คิดว่าทางโรงพยาบาลจะมีพยาบาลดีดูแลรักษาส่งถึงบ้านถึงที่
เรื่องนี้ก็ฝากไปบอกโรงพยาบาลด้วย
ก็อย่างที่ผู้เสียหายบอกแหละว่าทางโรงพยาบาลก็ต้องก็ต้องตรวจสอบว่าการรับคนมาทำงาน
เพราะว่าเป็นเรื่องของความเป็นความตายจริง
คือทางผู้เสียหายเขาก็แจ้งความเอาไว้แล้ว
อย่างที่บอกไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพสำรงเหนือสมุทรปราการ
แต่พนักงานสอบสวนก็บอกว่าให้ทางผู้เสียหายติดต่อกลับไปที่โรงพยาบาลก่อน
ซึ่งโรงพยาบาลเป็นคนติดต่อรถรับส่งผู้ป่วย
ก็ให้ทางผู้เสียหายไปคุยกับโรงพยาบาลก่อนในเบื้องต้น
ทางตำรวจถึงจะมีการแจ้งข้อหาอะไรกันต่อไป
คือเรื่องนี้มันก็ต้องถ้าเอาจริงมันก็ต้องไปดูกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตใช่ไหม
ว่ามันเป็นเพราะพยาบาลปลอมคนนี้จริงหรือไม่
ทีนี้มันแล้วมันก็ต้องไล่ไปแล้วใช่ไหมว่ารถคันนี้เอาละเป็นรถเอกชน
อาจจะโรงพยาบาลอาจจะเรียกต่อมาอีกทีนึงแจ้งอีกทีนึง
แล้วเขาก็ไปจ้างพยาบาลมาโดยไม่ตรวจสอบว่าเป็นพยาบาลปลอม ค่ะ
แต่ว่าทั้งระบบของการเกิดเหตุในครั้งนี้มันต้องคุยกันใช่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดช่องว่างตรงไหนอะไรยังไง
แล้วเคยทำงานมาหลายครั้งแล้วอะ เออไม่ใช่ครั้งแรกไงพยาบาลปลอมคนนี้ ใช่ไหม